ค่ะ ใช่แล้วค่ะหลังจากที่อบกันเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ น่าจะได้ที่ยังคะ โอ้เกือบแล้วนะคะ แล้วถ้าสมมติเราเสร็จแล้วเราต้อง ของแม่หน้าตาดี เกือบแล้วครับผม

ครับเอ่ยว่ามันเริ่มเข้ากันแล้ว อะเดี๋ยวเราเปิดความเร็วเพิ่มอีกนิดนึง ใช่ ให้มันเนียน มันเลิศน่ะ อ่า เดี๋ยวเรา ใส่เนยได้เดี๋ยวเรามาชิมรสกัน ได้ ตาพีชใส่เนย ตาพิษละ ใส่เท่าไหร่ แป๊บนึงครับเนยเราใช้แค่สี่สิบกรัม เนยเราใส่ หมดเลยพอจะไปใส่
แค่สี่สิบกรัม เชฟคะทำไมเราต้องเป๊ะๆขนาดนั้นอะไม่มันจะเป็นยังไง เพราะว่าขนมอะครับเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า
ขนมเรามีสูตรเนอะถ้าเกิดเราตวงมันจะสม่ำเสมอทุกครั้ง

ใช่เวลาสังเกตง่ายเลยครับเพราะว่าตอนนี้เห็นไหมว่ามันสีเหลืองครับ
สีมันจะเริ่มขาวขึ้นขาวขึ้นมันจะเริ่มซีดใช่ครับ

เห็นหน้าตาพอเสร็จแล้วอะมันต้องทำยังไงอะ

ถ้าจดไม่ทันก็ไปดูได้ที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาน มา

เราก็จะป้ายครีมลงไปแล้วเราก็จะเอามีดกด
อ่า ง่าย

เลยอะอภิษ นี่ เอามีอีกไหมอะ

เนี่ย

เดี๋ยวเรามาปรับสีได้ครับ

ไส้เขียวยาวไปตลอดเลยนะคะ โอ้ย

เขียวอ่อนๆอย่างนี้ เป็นพาสเทล
เดี๋ยวนี้ ผมก็จะ ใช่ครับผม เราจะใช้บีบแทนใช่ไหมคะ

ตัดยังไงอะ เวลาตัดคือ เราจะตัดสองข้าง
ตัดข้างซ้าย โอเค

กลับครับตัดด้านขวา

เหลี่ยมหนึ่งแหลมครับแล้วตัดตรงกลางอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็บีบมันครึ่งปลายแล้วก็ตัดตรงกลางมัน

อืมแกนใบ ทำไมอะ อ๋อ
ตัดซ้ายตัดพลิกกลับมาตัดขวา

พอเวลาบีบมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้
เดี๋ยวก่อนที่ผมจะบีบผมจะโรยผงโกโก้มานิดนึง

เหมือน ต้นไม้เพิ่งงอกออกมาใหม่

ใบของอภิษเนี่ยเป็นความคิดสร้างสรรค์ค่ะแม่รู้ไหม

นี่แม่ไม่อยากจะรอแล้วแม่ขอโชว์ของแม่เลยดีกว่า

แต่เรานะมีเนื้อข้าวโพดแบบแน่นอยู่ข้างใน
ใช่ใช่เราเยอะกว่าแล้วเราก็ดูแต่งตกแต่งสวยมากเลย

แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า

เต็มห้าค่ะ หน้าตาก่อน

อันนี้ผมให้ห้านะอันนี้น่ารักมากเลย
มีไอเดียมียอดอ่อนมีใบเขียว

จุดห้า เย้ ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็เป็น

ลูก ไม่แต่ของแม่แพ้ไง

จริงแล้วครีมรสชาติเหมือนกันนะต้องโจ้งไปข้างล่าง
จ้วงไปข้างล่างเพราะว่าเรามีข้าวโพดเยอะกว่าไงแม่

เห็นไหมครับมันจะมาเป็นครึ่งๆน่าทาน มาก อ๋อ

ชิมใคร ได้ทั้งคู่เลยค่ะ มาจากหลุมเดียวกัน ได้ทั้งคู่เลย เดียวกันเหมือนกัน เห็นไหมข้าวโพดเยอะ
อ้าวทำไมอร่อยกว่าของแม่มันแตกต่างยังไง ก็เชฟดูเล่นอื้อหือเชฟเราเป็นนักแสดงเราดูจากหน้าตารู้ไงว่าแบบ ไม่ได้บอกว่าอร่อยกว่าครับ อร่อย

ข้าวโพดน้อยขึ้นอยู่กับความชอบของคน อ๋อ อุ้ยอร่อยจริงๆคุณผู้ชม แหมสูตรนี้

เลยนะ อะเชฟให้คะแนนเลยค่ะ ผมให้ห้าเท่ากันครับ โอ้โห เผื่อบางคนชอบข้าวโพดเยอะก็ทานแบบนี้เผื่อบางคนปกติ
ก็ชอบอันนี้ครับ อืม และสำหรับเมนูของหวานไอเดียสุดจี๊ดของเราในวันนี้ทำให้ทีมแม่บ้านอ๋อมและแม่บ้านไอซ์กวาดคะแนนสุดหินจาก
เชฟเอไปได้ถึง เก้าจุดเจ็ดห้า คะแนน ส่วนฝั่งทีมแม่บ้านท็อปของเราก็ไม่ยอมน้อยหน้า ได้ไป
จุดห้า คะแนนแหมเชื้อเฉือนกันไปเพียงเสี้ยวคะแนนจริงๆค่ะเมนูนี้ ขอบคุณเชฟเอ๋มากเลย นะคะที่มา ลอง เมนู เด็ดๆที่แบบ เหมือนต้องไปทานที่ภัตตาคารนะพี่กาว แต่สามารถ ทำทานเองได้ที่บ้าน ครับผมครับผม ครับ อืม ใช แนะนำเลยนะคะ สามารถเอาไปทำเป็นธุรกิจได้นะ สร้างตัวได้เลย ดูดี่ ใช่
ชมไม่ทันนะคะจดสูตรไม่ทันกลับเข้าไปดูได้ค่ะ

ใช่แล้วค่ะหรือว่าติดตามในไอจีเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ กลับมาเจอพวกเราใหม่ได้ในรายกา
แม่บ้านประจันบาน

เรามาเริ่มตีกันก่อน

ช่วงนี้ตีกันเองแล้ว
เอาเชฟบอกให้ตีก่อน